ทีนี้หลายคนกินคาวแล้วก็ต้องกินหวานหน่อย
บางคนเขาก็บอกว่ามักจะตบท้ายด้วยกาแฟค่ะ
วันนี้ก็เลยจะพาไปชิมกาแฟที่เมืองคอนรสชาติเนี่ย
บอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
นี่คือขั้นตอนการชงกาแฟเนี่ยร้านนี้ร้านนี้
เขาบอกว่าการชงแต่ละแก้วเนี่ยมันก็จะมีสูตรของเขาอยู่
เทคนิคนี่แหละคือส่วนสำคัญเลยที่ทำให้รสชาติกาแฟหอมกลมกล่อมไม่เหมือนใคร
และกาแฟแต่ละชนิดแต่ละสูตรในร้านนี้แตกต่างจากที่อื่นนะคะเขายืนยัน
เพราะเจ้าของร้านและบาริสต้าคัดสรรเมล็ดกาแฟ
ทั้งในและต่างประเทศแบบอย่างดีมาเลยนะมาชงให้
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโคลัมเบียแม็กซิโอโต้
กาแฟอเมริกาโนเอธิโอเปีย
โดยจะชงกาแฟเทคนิคแบบอะไรนะ ไฟซ่อนเหรอ
เราก็ไม่ใช่สายกาแฟ ใช่เราก็ไม่ใช่สายกาแฟด้วย
อีกทั้งยังมีกาแฟเอธิโอเปียที่นำเข้ามาในประเทศไทยเลยนะคะ
เอาเข้ามาแค่สี่สิบกิโลกรัมอะเพราะฉะนั้นมันแบบ

กาแฟไซฟอนจะมีความหอมแล้ว
เอกลักษณ์ของกาแฟจะชัดมากก็เลยจะมีความรู้สึกว่าพอเรามากินกาแฟที่นี่

มันก็เป็นการรีแลกซ์ร่างกายไปด้วยค่ะ

มันเป็นเทคนิคแบบไซฟอน ไม่ใช่ไฟซ่อน
ไฟซ่อนนี่มันอะไรมันต้อง คล้ายๆไฟเซอร์เหมือนกันนะ
ทีนี้เขาบอกว่าแม้ว่าจะใช้วัตถุดิบนำเข้าแต่ราคามันจับต้องได้นะคะ

เมนูกาแฟราคาเริ่มต้นแก้วละหกสิบบาท

คือถ้าเทียบกับราคาในกรุงเทพเนี่ยถูกเลย

ถ้ามีคุณสมบัติอย่างที่เล่ามานี่กรุงเทพไปสองร้อยแล้วนะคะ
จากนี้ค่ะทางร้านเขายังมีเมนูขนมหวานด้วยนะคะ

เจ้าของร้านลงมือทำเองสดใหม่ทุกวัน
อยู่ถนนวันดีโคสิตกุณฑรเขตเทศบาลในเมือง

เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม

ใครอยู่ใกล้ไปลองแล้วมาเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ราคาเข้าถึงได้เขาว่างั้น
ถ้าดิฉันไปเนี่ยอาจจะไม่ขอขอ

แต่จะไปขอดูเทคนิคไฟซ่อน
ไซฟอนไซฟอนไม่ใช่ไฟซ่อน
เดี๋ยวขอดูเทคนิคนี่แหละว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ไปทานกันได้ที่นครศรีธรรมราชนะคะ